ว่าโอ้โหดวงไฟประหลาด เดี๋ยวไปดูช่วยกันดูหน่อย อืม
เขาส่งคลิปมาให้ทีมข่าวของเราบอกอยากให้ทีมข่าว
ไทยรัฐทีวีเนี่ยช่วยมาดูให้หน่อยอืมมันเป็นชายป่า
อยู่หน้าบ้านเขาที่จันทบุรี นี่ฮะมันก็ เป็นแบบนี้เลยเหรอคะ
เนี่ย มันดูสายไปสายมาอยู่เหมือนกันเนอะ ใช่เห็นไหม คือเราก็เคยเจอ
อย่างนี้หลายครั้งนะ ส่วนใหญ่เขาบอกว่าบางทีมันเป็นแมลงที่บินผ่านกล้อง
ใช่ไหม อ่า กล้องที่ติดกลางคืนบางทีแสงเสริงสีอะไรอย่างนี้
ใช่ไหม แต่มันดูเคลื่อนไหวแปลกเหมือนกันนะอันเนี้ย มันคืออะไรนี่ฮะ
นั่นน่ะสิ เป็นกล้องวงจรปิดของบ้านพักในพื้นที่หมู่หก
ตำบลตะเคียนทองอำเภอเขาคิชกูฏที่จันทบุรีนะครับ
ตีสองยี่สิบเก้านาทีสิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมา ตามภาพเลยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ เขาบอกอยากให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีช่วยมาดูให้หน่อยนะ
คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านหลังนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ เป็นพื้นที่สวนทุเรียนด้วยนะครับ
ไม่ค่อยมีบ้านคนนะฮะ ส่วนใหญ่ก็ เป็นเครือญาติกันนะครับ
ที่มีกล้องวงจรปิดเนี่ย เป็นคนดูแลแล้วก็เป็นเจ้าของสวนทุเรียน
เจ้าของบ้านชื่อนางสาวสายฟ้าเทียมสง่า บอกว่ากลางดึก สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นวันพระด้วย
มีเสียงหมาเห่าหอนไม่หยุดเลยเป็นเสียงที่ผิดปกติไม่เคยได้ยินมาก่อน
ตัวเธอกับสามีก็กลัวจะเป็นขโมยมาแอบตัดทุเรียนก็ออกมาดูที่หน้าบ้าน
ก็ไม่เจอสิ่งผิดปกติ เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูก็เห็นแบบนี้เลยนะฮะ
ดวงไฟมันลอยไปลอยมาอยู่ท้ายรถกระบะหน้าบ้าน ออกไปดูอีกครั้งหนึ่ง ไม่เห็นดวงไฟ
ดูด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะดูแบบนี้สลับเข้าสลับออกอยู่สองสามรอบนะครับ
ดวงไฟเนี่ยมันลอยอยู่แต่ในกล้องแบบนี้บันทึกได้นานสองนาทีกว่า
แต่ในใจก็คิดว่าเป็นกระสือแต่ว่าที่ฟังคนแก่มาเขาว่าเป็นผีโพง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
ผมเองฟังจากจากคนโตคนแก่เลย
นั่นแหละที่ที่ผมเองผมก็ไม่กล้าไม่กล้าฟันทงอะไร
ถอนอะไร ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่อะนะ ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้นะครับ คือทางเจ้าของบ้านเขาบอกแหม ค่ะ
จังหวะหมอปลามือปราบสัมภเวษีผ่านไปแถวนั้นพอดี

เราก็เลยติดต่อนัดหมายให้ได้มาช่วยดูให้หน่อยนะครับ
นี่ฮะหมอปลานะครับ
ได้เจอกับเจ้าของบ้านนะสามีเจ้าของบ้านคุณนพดลนะครับ
เขาก็เล่าประวัติเรื่องราวความเชื่อต่างในพื้นที่ในอะไรก็ว่ากันไป
หมอปลาก็ฟังนะครับ
แต่ก็บอกว่าจากการเข้ามาในพื้นที่แล้วก็สัมผัสบรรยากาศต่างเนี่ย
หมอปลาไม่สามารถสัมผัสอะไรได้เกี่ยวกับสิ่งเล่นลับนะครับ

น้ำตาไหลอาเจียนคลื่นไส้หาวอะไรพวกนี้นะครับ
ก็เลยอะเดี๋ยวสำรวจดูนะจุดที่กล้องจับภาพได้จุดที่จับไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับ
ส่วนที่นายนพดลสังเกตว่าดวงไฟเหมือนพยายามจะเข้าบ้านเขาจะพุ่งเข้าบ้านเขาให้ได้เนี่ย
ตอนแรกตัวเองคิดว่าอาจจะเป็นวิญญงวิญญาณ
คนที่พ่อตานายนพดลทำร้ายเสียชีวิตอะไรหรือเปล่าเนี่ย
แต่เรื่องมันผ่านไปนานแล้ว แล้วก็ไม่ได้เป็น เรื่องราวอะไรที่จะนำมาสู่ตรงนั้นได้
หมอปลาก็เลยมายืนยันเขาบอกเขาก็สบายใจขึ้น
ผมกับแม่บ้านพูดกันว่าดวงวิญญาณมันจะมาหรือเปล่า
แต่นี่หมอปลาแกพูดนะคือสบายใจคือเราถ้าเกิดทำจริงเราก็อยากให้ทำบุญนะให้
คือนั่นคิดไปเองนะต้องขอโทษเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะหาว่าผมนั่นกัน
คือเราคุยกับเมียแต่ว่าแต่ความคิดของเราคือเหมือนกับเขาจะเข้าเข้าไม่ได้เนอะ
แต่นี่หมอปลาเขาบอกว่ามันไม่ใช่เราก็โอเคแล้วก็ต้องรับตังค์เขาอะ
อย่ามาดราม่านะดูมันไม่เกิดอาการเลย

แต่ผมก็ดูในคลิปนะดูในคลิปอันนี้แค่ข้อสันนิษฐานผมนะครับ
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแมลงกลางคืน
เพราะว่าถ้ามันเข้ามาแล้วมันเกิดอาการต่อต้านนะ
เราก็อธิบายได้ว่ามันคืออะไรนะพี่นะ
แต่พอเข้ามาแล้วมันไม่มีอาการต่อต้าน
ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแมลงกลางคืน
ถ้าเป็นแมลงกลางคืนมันก็จะเข้ากับทิศทางที่พี่บอกว่า

ซึ่งในกลางคืนเนี่ยตาเรามันไม่เห็นหรอก
แต่กล้องมันจะจับความละเอียดของมากกว่าตาเราได้
นั่นคือลักษณะของแมลงกลางคืนอะ

แต่ถ้ามันเป็นแบบกระสืออย่างที่พี่คิดอะ
มันต้องมีแสงมันวาบแล้วก็ลอยวาบไป
พี่สบายใจเถอะไม่ใช่ผีครับ
แล้วพอไม่ใช่ผีพี่พี่ก็ต้องติดกล้องเหมือนเดิม
เพราะถ้าเป็นผีปั๊บพี่ไม่กล้าดูแล้ว

เอาทางวิทยาศาสตร์ดีกว่านะฮะเราไปถามอาจารย์ออสนะครับ
รองศาสตราอาจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์

เดี๋ยวฟังอาจารย์ออสให้คำตอบนะฮะเรื่องนี้นะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจุดขาวๆเนี่ยนะครับ
เป็นลักษณะปกติของการมีแมลง
ไปรบกวนบริเวณหน้ากล้องวงจรปิด

เป็นภาพลวงตาเป็นลักษณะหลอกตา ของการรีเฟกแสงปกติ
ซึ่งเกิดขึ้นทุกเคสลักษณะอย่างนี้ทั่วโลกนะครับ
แล้วก็ทุกคนก็จะดึงไปเรื่องของพูดผีปีศาจ
ในเรื่องของไสยศาสตร์นะครับ

แมลงมากวนอยู่หน้ากล้องวงจรปิดที่มีระบบอินฟราเรดครับ

ทีมข่าวของเราพร้อมด้วยหมอปลามือปราบสัมภเวษี

หมอปลาบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของแมลงก็ได้ที่บินผ่านหน้ากล้องวงจรปิด
ก็เหมือนกับที่อาจารย์ออสบอกนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่เราก็ให้เจ้าของบ้านเนี่ยเอางี้เปิดกล้องวงจรปิดแบบเปิดแบบตลอดเวลานะฮะ
ในจุดที่เจอดวงไฟเนี่ยนะครับ
คือปรากฏว่าวันนี้ไม่เจอนะฮะ
แต่เจ้าของบ้านบอกว่าเขาก็สบายใจแล้วล่ะที่หมอปลามาดูให้
ค่ะก็จะได้อย่างน้อยหลับสบายใช่ไหม อืม ไม่เจอนี่ไม่เจอ
อาจารย์ออสก็บอกนะฮะหลายครั้งหลายหนใช่ไหมเวลามีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
อาจจะลองเช็ดกล้องลองแบบดูหน้ากล้องอะไรดูก่อนก็ได้เนอะ